เพราะว่ารู้สึกว่าโผล่คอรมอเศรษฐาทวีสินจะนิ่งแล้ว

คณะทำงานทางเศรษฐกิจเนี่ย

เพราะว่าวันนี้คุณเศรษฐาเป็นคนแนะนำ
แล้วก็จะนำขึ้นทูลเกล้าเข้าใจว่าน่าจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม วันนะคะ
ขณะเดียวกันคุณเศรษฐาบอกไม่รู้เหมือนกัน
ว่าคนในพักและกลุ่มคนเสื้อแดงมีการคัดค้านชื่อของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวรอดูรายชื่อที่ออกมาดีกว่า
อย่างเป็นทางการเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง
อยากให้ดูที่ผลงาน มีตำแหน่ง ที่ปรึกษา ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเองก็ต้องพูดคุยนะครับแล้วก็ต้องต้อง มี เพราะผู้
ในการที่จะคุยนะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามทีที่ทาง พรรคร่วมรัฐบาลคัดเลือกกันมาแล้วเนี่ย ก็คงทำงานเต็มที่ให้กับพี่น้องประชาชนประเทศชาติไม่ทราบขั้นตอนจริงๆนะครับเราก็หน่วยงานที่ต้องมาตรวจสอบนะครับ
แต่ว่าเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับในแง่ของการตรวจสอบ

นะครับก็ยังมีตำแหน่งที่ปรึกษามีตำแหน่งเลขาอยู่อีกหลายตำแหน่ง
ด้านหัวหน้าพักเพื่อไทยนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วนะคะ
ก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ทางพักอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมรายชื่อจากพักร่วมเสนอนายก

กรณีที่มีชื่อคุณสุธินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อันนี้ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจุดสุดท้ายว่าจะใช่หรือไม่ใช่
ตำแหน่งนี้จะเป็นพลเรือนหรือว่าเป็นตำแหน่งที่มียศ
แต่ในการทำงานยุคใหม่โดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทย
ที่สร้างกลไกบริหารขึ้นมาเพื่อความสมานฉัน
หมอชนนั่นบอกว่าไม่ว่าจะพลเรือนทหารหรือตำรวจ

ส่วนกระแสที่ว่าสอสอเพื่อไทยภาคอีสาน
ไม่พอใจที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรมาจากพักอื่น
คือโผล่ออกมาว่าเป็นชื่อของร้อยเอกธรรมนัฐนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยพักเข้าใจและยอมรับ
แล้วก็อยากจะขอโทษ ที่เราจำเป็นต้องมีพรรคร่วมค่ะ
เราอยู่ในฐานะที่เป็นพรรค ที่ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล

การเจรจาต่อรองเพื่อเป้าหมายหลักร่วมกัน
ก็จะต้องเข้ามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับ
ในหลักการเหล่านี้มันอาจจะทำให้บางกระทรวง
ที่เราคาดหวังเราอยากจะได้ทำ

อันนี้ต้องขอต้องกลับขออภัยจริงนะครับ
เพราะเราฐานะที่เราไม่ได้เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด
ก็จำเป็นต้องมีพรรคร่วมนะครับ
เราเองมีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงเองนะครับ เราต้องหาเพิ่มอีกมากมายเนี่ย สื่อไปถามคุณสุทินคลังแสงด้วยว่าเอาตกลงยังไงรู้สึกยังไงมีชื่อติดโผรัฐมนตรี
กระทรวงกลาโหมแน่คุณสุธินบอกผมก็เพิ่งรู้จากสื่อนี่แหละ
ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไร

ถ้าสมมุติเป็นแบบนั้นจริงตามโผล่ก็พร้อมรับหน้าที่
ส่วนกรณีความกังวลที่ว่าจะให้พลเรือนมาทำหน้าที่นี้
อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนไม่ชินหรือเปล่า
เพราะเอาจริงในประเทศที่พัฒนาแล้ว

ก็เคยทำหน้าที่นี้ควบคู่ไปด้วย
ทั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณสมชายแล้วก็คุณชวน

พลเรือนก็ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมซะส่วนมาก ค่ะ

ทีนี้บ้านเราไม่คุ้นชินก็อาจจะกังวลก็ห่วง

แต่ยังเชื่อว่าเชื่อว่าวันนี้ทหารไทยก็คงพัฒนาไปไกลแล้ว

แต่โผล่ที่ยืนยันชัดเจนนิ่งแน่แล้ว

เพราะบ่ายสามโมงวันนี้นายกเปิดให้นายกิรติกิจมานวัฒน์
ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
แล้วก็ผู้บริหารแปดสายการบินเข้าพบ
หารือเตรียมพร้อมเรื่องการรับนักท่องเที่ยวไฮซีซั่น
ก็ได้มีการแนะนำว่าที่คอรมอเศรษฐกิจเลยค่ะ
คุณปานปรีพหิตธานุกรว่าที่รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลว่าที่รัฐมนตรีว่าการ

คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
และที่มาภายหลังก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
วันนี้พรรคเพื่อไทยเรามาพร้อมครับ
ก็มีว่าที่ก็คงไม่เป็นการล้ำหน้าว่าที่รองนายก

มี รัฐมนตรีว่าการช่วยคลังด้วยอะไรด้วยนะครับ
ผมว่าวันนี้เราพร้อมนะครับอยากจะฟังความคิดเห็นของ airline ทั้งหมด
นะครับว่ามีอะไรให้ทางรัฐบาลเราช่วยเหลือบ้าง
คือถ้าฟังอย่างนี้ฟังจากท่านนายกอย่างนี้ชัดเลย

ก็เป็นไปตามคาดใช้คำนี้แล้วกันนะคะ

วันนี้มีชาวไร่อ้อยในนามองค์กรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ สามสิบเจ็ด สมาคม

ให้กำลังใจพักเพื่อไทยแล้วก็ยื่นหนังสือขอให้รัฐบาลเร่งพิจารณา
เงินสนับสนุนช่วยเหลือกเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะคะ
เป็นรายชื่อที่ส่งถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะฮะ
เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนนะครับ
ก่อนจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้านะครับ
พักเพื่อไทยนะครับมีการสลับปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันนิดหน่อยนะฮะ
แน่นอนนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณชูศักดิ์สิรินินเป็นรองนายกรัฐมนตรี
คุณปานปรีพหิตธานุกรเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และคุณสมศักดิ์เทพสุธินเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
รัฐมนตรีว่าการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะมีคุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็มีคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
รัฐมนตรีช่วยว่าการในโคต้าของพรรคเพื่อไทยนะครับมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
คุณเกรียงกันตินันนี่มาจากทางโคต้าในภาคอีสานนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณชัยยาพรหมมา เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณสุรพงษ์ปิยโชติ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
แล้วก็มีคุณจักรพงศ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นางพวงเพชรชุนละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
พรรคภูมิใจไทยนะครับสี่ว่าการสี่ช่วย คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นี่นะฮะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูลชิดชอบน้องชายของคุณเนวิน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
และนางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
รัฐมนตรีช่วยของภาคภูมิใจไทยนะครับคุณชาดาไทเศษ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และคุณนพินทรศรีสรรพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
พรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณไผ่ลิกเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติสองว่าการสองช่วย คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คุณพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และคุณกฤษดาจีนะวิจารณะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ชาติไทยพัฒนาหนึ่งว่าการ คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และพักประชาชาตินะครับได้หนึ่งว่าการพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อันนี้ส่งให้กับเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ไปตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติแล้วนะฮะคิดว่าน่าจะนิ่งแบบนี้แล้วนี่แหละ
หลายคนก็มีการแอบเหน็บเหน็บแนมแนมนิดหน่อยนะคะว่าอ้าวแย่งเก้าอี้กันเสร็จแล้วเหรอ สาม ยังไงอะ
พักร่วมแล้วจะบอกว่านี่สิบเอ็ดพักร่วมนี่เขาไม่มีการแย่งเก้าอี้นายก
ขออภัยไม่แย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันนะเขาแบ่งกันลงตัว
คุณชาดาเมื่อกี้โผล่บอกว่าเป็นรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยช่วยมหาดไทย
คุณชัยบอกว่ามันก็ยังไม่ได้เฟิร์มอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาจริงผมก็ถนัดเกือบทุกตำแหน่ง
ผมทำได้หมด ครับ ไปคุยกับคุณอนุทินก่อนนะคะ
เพราะว่านั่งรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเลยนะคะ
ก็บอกว่ารายชื่อนิ่งแล้วแหละก็ส่งไปที่สำนักงานเลขาที่การคณะรัฐมนตรีตรวจสอบประวัติอยู่
มั่นใจว่าไม่มีรัฐมนตรีคนไหนขาดคุณสมบัติหรือว่ามีประวัติด่างพร้อยค่ะ
ที่จะได้รับการเสนอทูลเกล้าต้องมีการ ตรวจสอบประวัติก่อน ว่าไม่ขาด ไม่อะไรอะไม่ขาดคุณสมบัติ เป็นไปตามคุณสมบัติทุกประการนะถามคำนี้มัน มันไม่อยากตอบเลยมันมันมันไม่ควรถามนะครับแล้ว
รัฐมนตรีมันมีคุณสมบัติต้องทุ่มเทต้อง เสียสละและต้องเป็นคนที่ไม่มีประวัติด่างพร้อยอยู่แล้ว
เขาถึงต้องมีการตรวจสอบประวัติครับ
คะว่า
คือตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงจริงเนี่ยโผล่คอลโมก็คือกรณีคุณสมบัติติดขัดแค่นั้นแหละ

คุณสมบัติที่ว่าก็หลักกฎหมาย

ริยธรรมศิลธรรมใดเนอะ
เรื่องอายุเรื่องของการต้องคดีหรือไม่ต้องคดี

ทางเลขาคอลโมเขาต้องไปตรวจสอบก่อนนะ

คุณชาดาไทเศษรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกนะคะว่า
ที่มีชื่อไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ย

ว่าพักจะดำเนินการยังไงเอาจริงผมเชื่อว่าสอสอทุกคนเนี่ย
เขาก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะทำงานในทุกตำแหน่ง
ทุกหน้าที่อยู่แล้ว ถ้าถามผม ผมก็ถนัดแทบทุกด้านนะครับ อืม แสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคปากในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า พรรคภูมิใจไทยเองเราก็มีความสามารถทุกคนนะครับเจ็ดสิบเอ็ดคนนี้
พร้อมเป็นรัฐมนตรีได้ทุกคนนะครับ และทุกอย่างก็อยู่ที่พรรคเราก็ฟังมติของพรรคครับ ผมถนัดทุกด้านนะครับ คือผมเป็นนายกเทศมนตรีเป็นชาวไร่อ้อยทำนาทำอ้อยทำยางนะครับผม
แล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ

แล้วก็ในพรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกันนะครับ

คุณไผลลิกค่ะกรรมการบริหารพักพลังประชารัฐเอง
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องโคต้ารัฐมนตรีเหมือนกัน
ว่าทุกตำแหน่งจะได้คนที่ดี

การจัดตั้งรัฐบาลไม่มีการแย่งชิงตำแหน่งค่ะ

ท่านก็ดูแลเป็นเสาหลักของพักนี่แหละ

ก็เพราะว่าอยากจะให้คนที่มีความรู้ความสามารถ

เหมือนเป็นการรีโนเวทพักให้ยุคสมัยนั่นแหละ

แล้วนี่คุณไผ่กรอกใบสมัครรัฐมนตรีหรือยัง
คุณไผ่ตอบว่าอะไรเดี๋ยวไปฟังนะคะ

นายเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพักก็บอกว่า

ในโคต้าพักก็ถือว่าลงตัวแล้ว
อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอีกหนึ่งเก้าอี้คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้

แต่รวมไทยสร้างชาติบอกมีการแย่งชิงฮะ
คนอื่นบอกว่าเขาแบ่งกันแต่รวมไทยสร้างชาติบอก
เก้าอี้อุตสาหกรรมนี่แย่งชิงกันอย่างหนักเลย
แต่ละกลุ่มก็ยืนกรานต้องการเก้าอี้นี้กันหมด
เลยทำให้การประชุมวันนี้ยังยืดเยื้ออยู่
สุดท้ายที่ประชุมมีมติมอบให้หัวหน้าพักเป็นคนตัดสินใจ
ว่าจะยกตำแหน่งนี้ให้กับใคร
ก็คาดว่าน่าจะเป็นคุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะ